ไปเจอน้องมากกี้นะคะเขาไปออกงานอีเวนต์ค่ะ
ก็ถามถ่ายถึงการเตรียมตัวที่จะมีทายาท

กี้เองก็บอกว่าจริงหนูเนี่ยก็พยายามทุกวิถีทางอยู่นะคะ
เรียกว่าลุ้นทุกเดือนกันเลยล่ะค่ะนะคะ
แต่ว่านั่นแหละค่ะคุณป๊อกจิราธิวัฒน์

ตัวจะเป็นคุณแม่นะคะยังไงกันบ้าง
ฟังสัมภาษณ์จากน้องมากกี้เลยค่ะ
นี่ขนาดไม่ได้รับละครไม่ได้รับอะไรนะ

ยังมีงานที่แบบเราก็ต้องวิ่งไปมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ถือว่าสนุกถ้าเขามาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
นิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกว่า

พอมันคาดเคลื่อนแพลนเราก็เคลื่อนไปหมด

อื่นเพิ่มขึ้นไหมครับ ก็เดี๋ยวดูก่อน
ละกันค่ะว่าเป็นยังไงแต่คือที่จริงเราก็มีปรึกษาหมอเรื่อยอยู่แล้ว

เขาเลยไปเอาหลักฐานจากคุณหมอมา

ยังเลยมีแต่คนแนะนำ ค่ะ

ไม่เป็นไรค่ะยังหนุ่มยังสาวอยู่นะคะ
แล้วก็คุณป๊อกก็เลิกสูบบุหรี่นะคะ
เพื่อมาปั๊มลูกด้วยไงก็ต้องสำเร็จแน่นอนค่ะ

เพราะว่ามากกี้เขาขอไว้ตลอดเลยตั้งแต่ก่อนแต่งงาน

เพราะฉะนั้นหยุดสูบบุหรี่ ต้อง งดสูบบุหรี่ค่ะ